นอกจากปีนี้ค่ะจะมีรางวัลออสการ์นะคะที่มีสร้างสีสันให้กับวงการบันเทิงค่ะ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งเวทีที่ตีคู่สูสีกันมาเลยค่ะคุณ
เดี๋ยวถ้าจะพูดว่าสูสีเนี่ยสูสีในแง่ไหน?

แต่ว่าเวทีนี้คุณผู้ชมเขาปาดหน้าเค้กกันมาก่อน

แต่ว่าต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่ารางวัลจากเวทีนี้ไม่มีใครอยากได้
แปลเป็นภาษาไทยก็คือรางวัลยอดแย่แห่งปีนั่นเองนะคะ
จะมีภาพยนตร์เรื่องไหนที่มันแย่จนได้รางวัลนี้
รวมไปถึงนักแสดงคนไหนไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย
แสดงได้เพลียจิตสุดไปดูเองเลยค่ะ
เป็นประจำทุกปีที่ก่อนวันประกาศผลออสการ์หนึ่งวัน

ที่จัดคู่ขนานมากับรางวัลออสการ์มานานถึง สามสิบหก ปี
จนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วล่ะค่ะ
แม้จะเป็นหนังทำเงินกว่ารายรับทั่วโลก
ไปถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองหมื่นหกร้อย ล้านบาท
แต่กลับสวนทางกับคุณภาพเพราะอาการหนักสุดในรอบปีที่ผ่านมา
และแน่นอนเป็นไปตามคาดกว่ารางวัลยอดแย่
ไปได้มากที่สุดเช่นกันถึง ห้า สาขา
ไม่ว่าจะเป็นพระเอกสุดแซ่บเจมี่ดอร์แมนที่คว้านำชายยอดแย่
ขณะที่นางเอกคนสวยอย่างดาโกต้าจอนสันก็ไม่พลาด
คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดแย่ไปครองได้เช่นกัน
ไปครองได้อีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอค่ะ
หัวใจหลักของภาพยนตร์อย่างบทภาพยนตร์ยอดแย่
ส่วนรางวัลอันเป็นที่สุดแห่งความยอดแย่
อย่างภาพยนตร์ยอดแย่ก็ไม่ไปไหนเสีย
นายต้องแสดงให้เป็นภาพยนตร์ที่สุด
ใช่เราดีกว่า

รางวัลภาพยนตร์รีเมคยอดแย่ไปครองได้สมใจ

ผู้กำกับของเรื่องคว้ารางวัลผู้กำกับยอดแย่

ตกเป็นของคาร์ลี คูโคจากการรับงานถึง สอง บทบาท

Alvin and the Chipmunk โฟร์ Road Trip
ฟากนักแสดงมากฝีมืออย่างเอ็ดดี้เรดเมนก็ดูจะเป๋ไปไม่น้อย ซิวรางวัลสมทบชายยอดแย่จาก Jupiter Ascending หนัง
แป๊กของผู้กำกับสองพี่น้องตระกูลลาโชสกี้ ก่อนที่เช้าวันพรุ่งนี้ต้องไปลุ้นกับรางวัลใหญ่บนเวทีออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม
เจ้าตัวมีชื่อเข้าชิงจากบทผู้หญิงข้ามเพศ
ขณะที่นักแสดงรุ่นใหญ่ซิลเวสเตอร์ สตอลโลน
ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ทำผลงานได้ดีขึ้นในปีนี้
ที่ก่อนหน้านี้ก็ส่งให้เขาคว้าลูกโลกทองคำมาครองได้เช่นกัน
เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆ Redman ก็ไม่โดดเดี่ยว
เป็นผู้ที่คว้าราซี่และต้องไปลุ้นออสการ์

แต่ดูท่าภาษีและกระแสของสตอลโลน
ลุ้นขึ้นกว่าเอ็ดดี้อยู่หลายเท่าตัว
ได้รายชื่อของผู้เข้าชิงและผู้ชนะมาจาก เก้าร้อยสี่สิบสาม ผลโหวต
ที่มาจากสมาชิกใน สี่สิบแปด มลรัฐ

ก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อร่วมโหวตได้
ซึ่งผู้ที่ชนะก็จะได้โทรฟี่รางวัลมูลค่า สี่จุดเก้าเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ
หรือราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทไปครอ
คุณจะต้องการรู้สิทธิ์
ฉันคิดว่ามันจริงและฉันคิดว่ามันจริงในชีวิต